กลับมาในช่วงนี้มาอัปเดตงานวิวานะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นงานใหญ่แห่งปีเลยก็ว่าได้
สำหรับงานแต่งของป๊อกพัศรกรและมากกี้ราศีนะคะ
เหลืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้าว่าที่เจ้าบ่าวอย่างป๊อกพัศรกรเนี่ย
จูงมือสาวมากกี้เข้าสู่ประตูวิวาแล้วนะคะ
ซึ่งจริงแล้วงานวิวาเนี่ยเราได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณป๊อกพัศรกรเขาได้ควงคู่กับคุณพ่อมาร่วมงานนะคะ
นั่นก็คือเจ้าสัวสุธิเกียจจิราธิวัฒน์
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามความรู้สึกของคุณพ่อหนุ่มป๊อก
พาลูกชายสักหน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
หลังจากที่ลูกชายกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
และหลายเรื่องที่ทุกคนจับจ้องว่าเจ้าสัวจะมอบอะไรเป็นของขวัญในวัน
แต่งงานให้กับลูกชายและวาดที่สะพ้ายบ้าง

จริงผมว่าคุณพ่อเองก็ ตื่นเต้นมากเหมือนกัน
ผมว่าตื่นเต้นกว่าผมอีก
ก็หลายอย่างเขาก็จะโทรมาเช็คว่าอันนี้เป็นยังไงถึงไหนแล้ว

ก็จริงเราอวยพรเรา cheer up กันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เพราะว่างานคุณพ่อก็ช่วยจัดให้แล้ว
หลายอย่างคุณพ่อก็ดูแลผมมาตลอดตั้งแต่เกิดนะครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าที่ที่ให้มาทั้งชีวิตเนี่ยก็เยอะมากพอแล้วครับ
เรือนหอจริงก็มี บ้านที่คุณพ่อทำขึ้นมาอยู่นะครับ

ก็เป็นเหมือนคล้ายหมู่บ้านเล็กที่รวมลูกคุณพ่อแล้วก็คุณพ่ออยู่ด้วยกัน
ก็เรียกว่าเป็นของขวัญได้ไหมคะเล็กๆน้อย

เดี๋ยวนะของขวัญเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เป็นเรือนหอเป็นหลังแล้วนะ

ก็เป็นหมู่บ้านเล็กก็อยู่กันทั้งครอบครัว

จะใหญ่อยู่นะนอกจากนี้ค่ะหนุ่มป๊อกยังเผยถึงเรื่องชุดเจ้าสาวของสาวมากกี้ให้ฟัง

เคยบอกว่าจะบินไปดูกันที่อัมสเตอร์ดัม

เจ้าตัวเนี่ยไปทำงานแล้วมากกี้ก็ติดไปเที่ยวด้วย

ยังไม่ได้มีการเลือกหรือว่าตัดชุดใดทั้งสิ้นค่ะ
แอมสเตอร์แดมเนี่ยที่ไปมาเนี่ยจริงผมไปทำงาน

กี้เขาก็เลยถือโอกาสติดตัวติดไปด้วย

เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมากมาย
เขาก็อยากทำขึ้นมาให้เขารู้สึกว่าเขา
เงินก็อย่างที่บอกที่เขาบอกว่ามีสิบล้านอะไร

เราไม่ใช้เงินกันอย่างนั้นแน่นอน

รู้จักที่จะใช้เงินเขาบอกไว้แบบนี้นะคะ

ใครได้ติดตามป๊อกกี้ออนเดอรัน
อะไรก็ตามรายการของเขาน่าจะรู้เลยว่า

คือเขาบอกว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย

ไลฟ์สไตล์มันจะคล้ายกันมากกว่านะ